คุณทัศนัยเล่าข่าวนี้ผู้ชายบอกว่าให้ช่วยด้วยมีคนจะฆ่าผม
ทำให้ที่ฉันนึกถึงอีกข่าวหนึ่งค่ะเป็นเรื่องในครอบครัว
คือครอบครัวนี้เขามีลูกสองคนคืออายุแปดขวบกับสามขวบ
แล้วผู้เป็นแม่เนี่ยนะ บอกว่ามีคนจะมาข่มขืนลูกสาว
มีคนจะมาทำร้ายตัวเธอแม่ไม่อยากให้ลูกไปโรงเรียน
ท้ายที่สุดผู้เป็นแม่นี่แหละเอามีดปาดคอลูกน้อยวัยสามขวบ
แล้วกำลังจะฆ่าตัวตายตามอะ แต่ว่าจังหวะนั้นน่ะ
ผู้เป็นพ่อเห็นซะก่อนนะคะคือเห็นช่วงที่แม่กำลังจะฆ่าตัวตายตาม
แต่ท้ายที่สุดพอไปดูลูกโอ้โหลูกเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักอยู่ในสวนยางพาราที่หมู่หกตำบลบางงอน
ที่พุนพินจังหวัดสุราธานีค่ะตำรวจเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบ
ไปพบศพของเด็กหญิงกลิ่นขวัญอายุสามขวบเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในบ้านเลยคุณผู้ชม
บาดแผลที่คอน้องเนี่ยนะคะบริเวณด้านซ้ายเนี่ยเป็นแผลลึก
แล้วเลือดเนี่ยเปื้อนไปทั้งตัวเลยเจอพ่อน้องก็สอบถามพ่อ
พ่อบอกว่าคนที่ฆ่าลูกเนี่ยคือภรรยาของผมเองแม่แท้ของน้องกลิ่นขวัญนั่นแหละ
คือเอามีดทำครัวมาปาดลูกสาวปาดคอลูกสาววัยสามขวบ
แล้วก็พยายามจะฆ่าตัวตายตามตัวสามีเนี่ยเห็นซะก่อน
ก็แย่งมีดจากภรรยามาได้ทันแล้วภรรยาก็เอาซ่อมเนี่ย
จะไปทำร้ายตัวเองต่ออีกนะคะ ทีนี้พ่อของเด็กเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมกับภรรยามีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
มีลูกด้วยกันสองคนคนโตเนี่ยแปดขวบคนเล็กสามขวบ
คือ ขออภัยคุณผู้ชมมีลูกสามคนนะ
คนโตจริงเป็นผู้ชายเพิ่งย้ายกลับไปอยู่บ้านที่สกลนคร
แล้วดังนั้นก็เลยทำให้เหลือลูกสาวสองคนอยู่กับพ่อกับแม่
ก็คือลูกสาวแปดขวบกับลูกสาวสามขวบ
ทีนี้ที่ผ่านมาก็อยู่ด้วยกันปกติค่ะไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินอะไรแต่ช่วงเช้าเนี่ย
หลังจากที่ภรรยากลับจากกรีดยางเนี่ยสามีบอกนะ
ว่าภรรยาผมเริ่มมีอาการหวาดระแวง
แล้วก็มา บอกกับ สามีบอกว่ามีคนจะมาข่มขืนทั้งตัวเธอ ไม่ มั่นใจว่า ผมจะ
แล้วก็ลูกทั้งสองคนรวมถึงจะมาทำร้ายตัวภรรยาด้วย
ภรรยายังบอกอีกนะคะว่าไม่อยากให้ลูกทั้งสองคนเนี่ย
ไปโรงเรียนสามีก็ยังปลอบภรรยาไปเลยเธอ
อย่าคิดมากเธออย่าเครียดนอนพักนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ย
ภรรยาก็ไม่ได้มีอาการไม่ได้มีโรคทางประสาทมาก่อนนะ
ตอนที่ปลอบภรรยาบอกว่าอย่าเครียดอย่าคิดมากให้เข้าไปนอนเนี่ย
ภรรยาก็ไม่นอนแล้วก็ไม่ยอมไปส่งลูกที่โรงเรียน
ลูกก็เลยต้องขาดเรียนแล้วอาการลักษณะแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้มีไม่ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อน ครับ
แล้ววันที่เกิดเหตุนั้นน่ะคือเขาแยกมุ้งนอนกับภรรยา
คือเป็นตัวสามีนอนกับลูกสาวแปดขวบ
ส่วนอีกมุ้งนึงเป็นภรรยานอนกับลูกสาววัยสามขวบ
อยู่ด้านนอกใกล้ประตูบ้าน เดี๋ยวฟังที่สามีเล่าหน่อยนะคะ นอนคนละมุ้งบอกให้เขาให้นอนแล้วเอาลูกนอน แล้วอยู่ ผม

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือภรรยาเนี่ยตอนที่เขาเห็นเนี่ย
ยากำลังจะเอามีดมาเชื่อดคอตัวเอง
ตัวสามีก็ห้ามแล้วก็พามานั่งสงบสติอารมณ์นอกบ้าน
แต่ว่าภรรยาก็จะเอาซ่อมมาแทงคอตัวเองอีก
พอเห็นภรรยาสงบสติอารมณ์แล้วไปดูลูก
ปรากฏว่าลูกเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยเอาร่างมาจากที่นอนมาวางไว้ที่พื้นแล้วก็โทรแจ้ง
มีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้ก็คาดว่าภรรยาอาจจะมีความเครียดส่วนตัว
รวมถึงไม่ได้นอนทั้งคืนด้วยจนเกิดอาการหลอน
หวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้ายตัวเองแล้วก็มาทำร้ายลูก
เมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพพุนพิน
ก็นำตัวภรรยาไปที่โรงพยาบาลพุนพิน
เพราะว่าต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายก่อน
ตัวเธอเนี่ยมีบาดแผลที่คอด้านขวาเพราะว่าเธอเนี่ยเอามีดจี้คอตัวเอง
กำลังจะปาดคอแล้วตัวเธอเนี่ยก็ต้องตรวจสุขภาพจิตด้วย
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วปาดคอลูกสาวสามขวบแล้ว
ตัวภรรยาเนี่ยก็มีอาการตัวเกร็งตาค้างไม่นอนทั้งคืนเลย
ตัวสามีเองก็ต้องมานั่งปลอบทั้งคืน
ตอนนี้ค่ะตำรวจยังไม่สามารถสอบสวนผู้ก่อเหตุได้
เพราะว่าจะต้องนำเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ก่อน
ให้เธออาการดีขึ้นก่อนถึงจะสอบสวนอย่างละเอียด
ถึงมูลเหตุว่าเพราะอะไรถึงลงมือเอามีดปาดคอลูกสาววัยสามขวบ
ส่วนตอนนี้ศพของลูกสาวก็ยังเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาล
ยังไม่ได้มีญาติมาติดต่อรับศพเพราะว่าญาติอยู่ที่สกลนคร
สามีของผู้ก่อเหตุก็ต้องคอยดูแลลูก
คอยเดินเรื่องคดีดูแลอาการของภรรยาด้วย
คือสามีบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นค่ะบอกว่าผมเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมมึนผมงงไปหมดแล้วแล้วก็ไม่อยากให้เป็นข่าวเลย
สงสารลูกสงสารภรรยานะคะ